เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ขอฝากไว้เป็นอุทาหรณ์
พ่อแม่ผู้ปกครองใครก็ตามที่มีเด็กเล็กอยู่ในความดูแล

คือมีแม่คนหนึ่งเขาก็อยู่บริเวณบ้านนั่นแหละนะ
แล้วก็ปล่อยให้ลูกชายวัยแปดเดือนเนี่ยนะคะ
เล่นรถวงคุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมคะที่เป็นรถเด็กหัดเดินนะคะ
ที่เป็นวงโดยรอบแล้วก็มีล้อให้เด็กคอยต่อแตะต่อแตะเดินได้
รถแบบนี้แต่คุณผู้ชมเห็นสภาพคงรู้นะคะว่ามันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่
น้องเล่นอยู่หน้าบ้านค่ะแล้วปรากฏว่ามันไหล
เพราะมันมีล้อใช่ไหมมันไหลลงไปกลางถนน
แล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่รถบรรทุกสิบล้อ วิ่ง มาพอดี มา พอดี
เบรกไม่ทันค่ะเบรกไม่ทันหักหลบก็ไม่ทัน
ก็เลยเหยียบน้องเข้าไปเต็มจนน้องเสียชีวิตทันที
คือด้วยความที่บ้านหลังนี้นะอยู่ติดกับถนนไง
แล้วประตูบ้านก็ไม่ได้ปิดด้วยความเด็กแปดเดือน

เนี่ยค่ะแล้วก็คือสภาพพ่อแม่ก็คือร้องไห้แทบขาดใจ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมแม่ก็นั่งอยู่ตรงนั้น
ถามเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปถามนายเรียนนามชนะเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์

ก็เห็นแม่เด็กก็คือนางสาววิลาวันวัยสามสิบปีเนี่ย

ส่วนน้องนนทวัฒน์ลูกชายวัยแปดเดือน

แล้วอยู่อยู่ค่ะรถของเด็กเนี่ย
มันหลุดออกจากประตูรั้วลูกกรงเหล็กสูงประมาณหนึ่งเมตร
คือน้องคงเล่นโยกประตูจับไปจับมานึกออกไหมคะ
รถวงอันนี้ประตูมันเปิดรถมันก็เลยไหลลงไปที่ถนน
แล้วอย่างที่บอกมันเป็นจังหวะที่ไม่ดีเลยค่ะ

ผมก็ไม่รู้ว่าประตูทุกวันก็ปิดอยู่

เห็นปุ๊บมันเจอไปถึงรถแล้ว

โอ้โหเล่าให้เราฟังด้วยน้ำตาน้อง

ก่อนเกิดเหตุก็พาลูกมาเล่นหน้าร้าน
ซึ่งร้านเนี่ยมันล้อมรั้วลูกกรงเหล็กสูงหนึ่งเมตรแล้วอะ
แล้วก็ติดตั้งประตูปิดเปิด

แม่ก็อยู่ใกล้ไม่ห่างเลยค่ะ

พี่สาวทักไลน์มาพอดี

กำลังพิมพ์ไลน์คุยอยู่ไม่ทันระวัง
ไม่เห็นว่าลูกอะเข็นรถวงไปถึงประตูแล้วก็ไปกระ
จนประตูรั้วมันเปิดออกแล้วไหลออกไปกลางถนนอย่างที่บอกสิบล้อมาพอดีค่ะ

เขาก็ขับรถไปตามปกติ

มาอยู่หน้ารถเขาพอดีครับ

มันต้องใช้พื้นที่ใช้ระยะเวลาในการเบรก
คือด้วยน้องไหลมาด้วยความเร็วเพราะเป็นทางลาดบวกกับล้อใช่ไหม
ล้อมาสิบล้อก็พยายามจะเบรกแล้วทั้งเบรกทั้งหักหลบแล้ว
มันไม่ทันจริงอะค่ะรถน้องอะมุดเข้าไปใต้รถเขา
มันก็เหยียบไปเลยเต็มเต็มเบื้องต้นเนี่ยนะคะรถบรรทุกสิบล้อ
คนขับเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิดรู้สึกแย่นะ
เขามอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพเป็นเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยก็ต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
ว่าจะเป็นเคสของอุบัติเหตุหรือจะเป็นเคสของความประมาท
หรือว่าอย่างไรอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกัน
เพราะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ยังไงรถที่ที่ทับอะ
ก็ต้องถูกมองว่าผิดไว้ก่อนแล้วก็ต้องไปสอบสวนในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าก็ต้องฝากย้ำเตือนนะคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ลูกวัยเล็กแบบนี้นะบ้านก็อยู่ติดกับถนนแบบนี้

บ่อริมแม่น้ำในห้างในป่าในอะไรก็ตาม
จับไว้ให้ อย่าเผลอเด็ดขาดเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ ค่ะ